ดอกลิ้นมังกรสวยงามมากเลยคุณผู้ชมสมกับที่บุกป่าฝ่าดงขึ้นภูเขามาได้ขนาดนี้นะคะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วแหมยามเช้าแบบนี้นะคะได้ชมธรรมชาติสวยงาม
มีความร่มรื่นมีความชุ่มฉ่ำแบบนี้ก็ทำให้ชุ่มอกชุ่มใจค่ะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เมืองหลวงก็ตามหรือว่าพื้นที่ตามต่างจังหวัดนะคะ
สิ่งดีตามมาเยอะแยะเลยค่ะเตือนกันแบบนี้เพราะว่าช่วงสัปดาห์นี้นะคะบางพื้นที่ฝนลดลง
แต่ว่าบางพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นก็คือพื้นที่แถบตอนบนนั่นเองนะคะ
ตรวจสอบกันหน่อยละกันจากแผนที่ดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยา
เราสังเกตเห็นนะคะพื้นที่จุดสีเขียวสีส้มตรงนี้ค่ะ
เกาะกลุ่มกันหนาแน่นบริเวณแถบด้านตะวันตกของประเทศ
ไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือลงมาจนถึงภาคใต้เลยนะคะ
ส่วนปัจจัยหนึ่งที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่ตลอดทั้งฤดูฝน

ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันให้มีฝนตกค่ะ
ก็ต้องเตือนกันนะคะสำหรับใครที่จะเดินทางนะคะ

ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศอยู่
บางพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ฝนเบาบาง
แต่ว่าจะมีเรื่องของฝนที่ตกสะสมอยู่โดยเฉพาะภาคเหนือค่ะ
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
เฝ้าระวังเรื่องดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากจากที่มีฝนตกสะสมด้วย
ส่วนภาคอีสานวันนี้หลายจังหวัดจะชุ่มฉ่ำเลยค่ะ
ไล่มาตั้งแต่อีสานตอนบนจนถึงอีสานตอนล่าง
มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีเมฆเป็นส่วนมาก
เช่นเดียวกับภาคกลางค่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะ
ต้องเตือนรบบุรีและสระบุรีที่จะมีฝนตกชุกหน่อย
ส่วนภาคตะวันออกร้อยหกสิบเช่นกันนะคะ
นครนายกและปราจีนบุรีวันนี้ชุ่มฉ่ำ
มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรในจังหวัดแถบติดกับทะเล
ภาคใต้ฝั่งอาวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้ฝนเบาหน่อย
แต่ว่ายังคงมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ห่างฝั่งไปนะคะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนฟ้าขนอง
เกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนในช่วงของบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าใครจะไปท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิศนุโลกให้ไปนะ
เพราะว่าช่วงถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้
ดอกไม้ป่าอย่างดอกลิ้นมังกรเนี่ยจะเบ่งบานสะพรั่งเลยค่ะ